หลายคนก็น่าจะได้ดูข่าวกันไปบ้างแล้ว
ว่ามีคนไปพบศพของหญิงสาวชาวจีน
ถูกทิ้งอยู่ในบึงเหมือนบึงบัว
แล้วปรากฏว่าสภาพเนี่ยที่เจอคือน่าจะเป็นการฆาตกรรมแล้วแน่ๆ
ปรากฏว่าเราจะไปทำการตรวจสอบเรื่องนี้
หลังจากที่หญิงสาวชาวจีนรายนี้ถูกฆ่ายัดถุงในบึงบัวนะคะ
ซึ่งไปพบอยู่ที่ริมถนนวัดต้นเชือกศาลายา

คือตำรวจสภบางแม่นาเนี่ยก็ไปทำการตรวจสอบ
สภาพศพที่ไปเจอเนี่ยเธอใส่เสื้อแขนสั้นกางเกงขายาว
มีปลอกหมอนคลุมหัวแล้วที่คอถูกรัดด้วยเทปใส
และยังถูกของมีคมในกรีดเอาตามแขนตามขาหลายแห่งด้วยนะคะ
อย่างที่รู้ว่าเธอน่าจะเสียชีวิตมาเนี่ยไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ วัน
ตำรวจเนี่ยก็ไปตรวจสอบพยานหลักฐานต่างๆ
ก็ไปรู้ชื่อจริงของเธอมาแล้วชื่อนางสาวจินซ่านอายุยี่สิบเอ็ดปี

แล้วเข้ามาเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
นางสาวจินซ่านเนี่ยเป็นนักศึกษาชั้นปีที่สามเอกการดนตรีค่ะ
หายตัวไป ยี่สิบแปด มีนาคม

ซึ่งอยู่ที่ประเทศจีนเป็นครูสอนดนตรี
ว่ามีการส่งภาพของนางสาวจินซ่าหรือว่าลูกสาวเนี่ย
อยู่ในสภาพที่ถูกมัดมือมัดเท้า
และมีการเรียกค่าไถ่จำนวน ห้าแสนหยวน
หรือประมาณ สองล้านห้าแสนบาท
เพื่อที่จะให้ทางคุณพ่อโอนเข้าบัญชีชาวจีนคนหนึ่ง
แต่พ่อยังไม่ได้ปักใจเชื่อมากนัก

จนกระทั่งสามสิบเอ็ดมีนาคมมีอาจารย์ค่ะ

ไปแจ้งความไว้ที่ตำรวจสนธรรมศาลา
สุดท้ายมีคนไปพบศพของเธอหนึ่งเมษายนที่ผ่านมา
สืบสวนก็เลยลองไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดดูค่ะ
ไปดูนะคะกล้องวงจรปิดบันทึกไว้ ยี่สิบแปด มีนาคม
ตอนหนึ่งทุ่มสิบหกนาทีพบเห็นว่าเธอไปเดินซื้อของ
ที่หน้าร้านของมหาวิทยาลัยค่ะ
และมีการนั่งรถแท็กซี่ไปลงอยู่ที่ห้างย่านบางใหญ่
เวลาช่วงประมาณสักสามทุ่มครึ่งคุณผู้ชมลองดูภาพนะ
ตำรวจจึงนำตัวคนขับรถแท็กซี่คันนั้นมาสอบถาม
และชี้จุดที่ทางด้านของนักศึกษาชาวจีนคนนี้ไปลงรถ
หลังจากนั้นใช้วิธีในการไล่กล้องวงจรปิดต่อไปเรื่อย
จึงไปพบว่าตีหนึ่งของวันที่ สามสิบ มีนาคม
กล้องวงจรปิดไปพบกับรถต้องสงสัยนะคะ
ขับวนไปมาใกล้กับจุดที่พบศพของเธอหลายต่อหลายรอบ
รถคันนี้ตรวจสอบว่าเป็นรถเช่ามาจากเต็นท์แถวๆย่านมักกะสัน
แล้วก็มีการนำไปคืนให้กับทางเต็นต์แล้วด้วย
ชุดสืบสวนนครบาลจึงไปร่วมกับสืบสวนภูธรภาคหนึ่ง
สภ.บางแม่นางและสภ.บางใหญ่
ตั้งคณะทำงานร่วมกันคลี่คลายคดีนี้นะคะ

ล่าสุดทราบตัวและรู้ตัวคนก่อเหตุแล้วนะคะคุณผู้ชม
มีทั้งหมดสามคนด้วยกันค่ะ
คนแรกในโจอายุ ยี่สิบสี่ ปี ในเฉินอายุ ยี่สิบสาม
และนายโจเซี่ยงเฟยอายุยี่สิบสาม
หลังเจ้าที่ตำรวจพบว่าสามคนนี้
มีส่วนในการพัวพันกับการอุ้มเรียกค่าไถ่นางสาวจินซ่านค่ะ
คนนี้ไปเช่าบ้านอยู่ในหมู่บ้านย่านบางใหญ่
หลังก่อเหตุคืนบ้านแล้ว
และตอนนี้คุณคงอยากจะรู้ว่าจับได้หรือยังและเขาอยู่ที่ไหน
ตรวจสอบแล้วว่าทั้งสามคนหลบหนีออกนอกประเทศไปแล้วค่ะ
ตอนนี้ตำรวจสภบางแม่นานเตรียมเชิญพนักงานร้านสะดวกซื้อ
หลังมีข้อมูลว่ามีการเข้าไปซื้อของในร้านด้วย
ขณะที่เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานอยู่ระหว่างเข้าไปตรวจสอบบ้านเช่าที่ทั้งสามคนเคยมาเช่าอยู่
อาจจะต้องมีการประสานหน่วยงานระหว่างประเทศหรือเปล่านะคะ
เดี๋ยวรอติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดค่ะ